ก็พูดถึงสงกรานไปดูยอดรวมของเจ็ดวันอันตรายผ่านไปหกวัน
ใช่ค่ะเพราะว่าถึงวันนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน
ทีนี้ยอดที่ออกมาก็คือหกวันก่อน
วันก่อนเสียไปสามร้อยสี่สิบแปดศพนะฮะจังหวัดที่สะสมสูงสุดก็คือ
นครราชศรีมากับอุดรธานีครับ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานหรือว่าสปท.
สรุปสถิติอุบัติเหตุบนถนนประจำวันที่ สิบหก เมษายน
ซึ่งเป็นวันที่หกของเจ็ดวันอันตราย
รณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
ก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง ศพบาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเอ็ด คน
สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือขับรถเร็ว

ซึ่งรถจักรยานยนต์เป็นภานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
รวมหกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนนะครับ
มีอุบัติเหตุสะสม สามพันหกสิบแปด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สามร้อยสี่สิบแปด ศพ และบาดเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน
จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยหรือว่ายอดตายเลยมีห้าจังหวัด

ขณะที่จังหวัดที่มีการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บสะสมมากที่สุด

จังหวัดที่มียอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือจังหวัดนครราชศรีมาและอุดรธานี สิบห้า ศพครับ
เหลือประชาชนบางส่วนครับที่ยังเดินทางกลับจากภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยว

ดังนั้นสปฐจึงประสานจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูแลความปลอดภัยกันต่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกเส้นทางอย่างต่อเนื่องไป
กวดขันไม่ให้มีรถโดยสารเป็นรถแบบเสริมที่ผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาด
จากนี้ขอให้จังหวัดวิเคราะห์ข้อมูลอุบัติเหตุให้สอดคล้องกับข้อได้จริงที่เกิดขึ้น
นะฮะแล้วก็ไปปรับแก้ที่สำคัญก็คือเรื่องของสาเหตุหลัก
ก็คือที่เกิดเหตุการณ์ก็มีทั้งขับรถเร็วมีทั้งเมาแล้วขับดื่มแล้วขับอะไร
เมาแล้วก็ไปขับรถจนเกิดเหตุการณ์รถชนก็มากมายก็ช่วยกันป้องกันดูแลนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงต้นแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ย
ช่วงหัวกับช่วงท้ายส่วนใหญ่จะเกิดอุบัติเหตุที่ถนนสายหลัก
เนื่องจากเดินทางกลับแต่ทีนี้ช่วงวันกลางหรือว่าวันที่เล่นสงกราน
จะเกิดอุบัติเหตุกับถนนสายรอง เขาเล่นน้ำกันอยู่
ใช่เพราะว่าคนไปเล่นน้ำกันอยู่นะคะ